คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่เราชวนคุยไปตั้งแต่เริ่มต้นรายการ
เมื่อช่วงทุ่มสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการโต้กันในโลกโซเชียลที่เยอะมากจริง
เรื่องของผีน้อยก็คือแรงงานไทย
ที่ไปทำงานโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่เกาหลีใต้
แล้วคือเขาบอกว่าเกาหลีใต้ตอนนี้คนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยห้าพันกว่าแล้วนะ

เขาก็อยู่อย่างไม่สบายใจหน้ากากอนามัยก็หายากเลยอยากจะกลับเมืองไทย
อยากจะให้รัฐบาลช่วยหน่อยลงชื่อไว้ห้าพันกว่าคน
แต่ตอนนี้ค่ะในโลกโซเชียลคือโต้กันไปโต้กันมา
ถามถึงความรับผิดชอบต่อสังคมว่าถ้ากลับมาแล้วจะยังไง
รัฐบาลมีมาตรการรองรับยังไงตรวจคัดกรองยังไง
แต่มันมีอยู่คนนึงที่คนพูดถึงเยอะมากจริงนะ
เขาบอกว่าเขาเป็นผีน้อยแล้วก็พูดโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะ

เรามาทำงานที่นี่ คุณบอกได้ไงคะว่าเราเห็นแก่ตัวตอนไปและทั้งกลับ
เราไม่เห็นแก่ตัวค่ะ เรามาทำงานหาเงินของเรา เราส่งเงินให้ทางบ้านของเรา
ฉันไม่ได้ส่งเงินให้คุณเหรอ คุณถึงวีนฉันเนี่ย เป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ
เกี่ยวกับอะไรโคโรนา โคโรนาเขาก็อยากอะถ้าเป็นโคโรนาจริงๆเขาก็อยากกลับไปตายที่บ้านเกิดคุณ
เวลาคุณไปเมืองนอกเมืองนา คุณเป็นโรค อะไรอะ คุณกลับบ้านไหม คุณอยากไปตายที่บ้านไหม

นี่ค่ะคนพูดถึงเยอะ แชร์ต่อเยอะ ตอบโต้คลิปนี้เยอะ

ก็โพสต์ใหม่ว่าดิฉันไม่เคยไปลงทะเบียนกลับไทยอะไรทั้งนั้นเสพข่าวให้จริงด้วยค่ะ
นี่ค่ะ คือคลิปเนี่ยยาวแล้วก็ คำ หยาบก็เยอะฮะ
ใช่คนก็เลยโต้กลับไงว่าแล้วการกระทำแบบนี้มันถูกต้องเหรอ
ควรจะทำแบบนี้แล้วควรจะได้รับการช่วยเหลือเหรอครับอะไรแบบนี้นะคะโอ้โห
คอมเมนต์เยอะมากแต่เขาลบคลิปไปแล้วไง อืม ครับ
ในกระแสทวิตเตอร์ค่ะแฮชแท็กผีน้อยเกาหลีติดอันดับต้นๆเลยนะคะ
ในช่วงสองวันที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
คือผีน้อยเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาประเทศไทยเพราะเป็นบ้านเกิด
แล้วก็ใช้เงินตัวเองไม่ได้ขอรัฐบาลอย่ามาเหยียดคนชาติเดียวกัน
ต้องมาทำงานเกาหลีใต้เพราะว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีเศรษฐกิจที่ประเทศไทยไม่ดี
อยากจะมีอาชีพมีรายได้ที่มากกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่ผีน้อยเขาบอกครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังมีเสียงตอบโต้ในกระแสโซเชียลอยู่เยอะพอสมควร
เช่น เพจดังนะคะเจี๊ยบเรียบด่วนนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของผีน้อยนะคะ
มีการโพสต์ว่าทำไมต้องรังเกียจผีน้อยพวกเราไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้คนไทย
และการที่ผีน้อยแต่ละคนออกมาเถียงนั้นเอาจริงที่น่ากลัวกว่าไวรัสก็ตักกะและจิตสำนึกของพวกคุณนี่แหละ
ตะกะแบบนี้ใครเขาจะเชื่อว่ามีจิตสำนึกรับผิดชอบพอที่จะกักตัวเอง
เรียบด่วนบอกเลยว่าไม่เชื่อคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากค่ะ
คือนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าที่ผีน้อยลงทะเบียน ห้าพัน กว่าคนไม่ได้เดินทางกลับมาทีเดียวทั้งหมด
แต่ถ้าเมืองอื่นก็จะคัดกรองเหมือนกับคนเดินทางมาจากประเทศเสี่ยงอื่นมีไข่ไหม
ถ้ามีไข้ก็กักตัวเอาไว้ส่งโรงพยาบาลถ้าไม่มีไข้ก็ไปกักตัวเองในที่พักของตัวเองอะไรแบบนี้
แต่ถ้าสองเมืองสำคัญของเกาหลีใต้เนี่ยยังไงต้องกักตัวไว้ในที่ของรัฐก่อน
แทกูกับขยองสั่ง จะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวรัฐเขาจะไปจัดการ
ดำเนินการตรงนี้นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีทยอยเดินทางเข้ามาบ้างแล้ว
ที่เกาหลีใต้ที่มีโควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาดอยู่เหมือนกันเนี่ย
แล้วก็อย่างที่ทราบนะฮะ คนไทยที่เข้าไปที่นั่นเนี่ย
เราเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าเก้าสิบวัน ใช่ค่ะ
หลายคนก็ฉวยโอกาสคือเข้าไปแล้วก็ไม่กลับ อ่า อืมอยู่ยาวทำงาน
ทำงานหลายประเภทหลายอาชีพนะฮะโดยมองว่าค่าแรงที่นั่นดี
ตกโอ้โหชั่วโมงหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ
ดีกว่าทำเมืองไทยอะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้พอมีปัญหาเกิดขึ้นมันมันเริ่มต้นมาจาก
มีคนที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นคนหนึ่งเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย
แล้วก็บอกประมาณว่าเออเนี่ยผมจะกลับก็ไม่มีค่าตัวเครื่องบิน
รัฐบาลไทยต้องดูแลหน่อยนะอย่างนู้นอย่างนี้

ทำคนไทยคนอื่นจะเข้าไปเที่ยวเนี่ยยังลำบากเลย
บางคนถูกกักตัวอยู่อย่างนี้แล้วเวลาคุณเดือดร้อนคุณจะกลับเข้ามาแบบนี้

แล้วจะมีความรับผิดชอบกับการไปผิดกฎหมายที่บ้านเมืองเขายังไงยังไงบ้าง
เพราะทางเขาบอกว่าอ่านิรโทษกรรมให้ก็ได้นะ

ลงทะเบียนกับทางเขาอย่างนี้นะครับ

ใช่คือลักลอบอยู่อย่างเงี้เนอะหลบซ่อนเนี่ยนะ
จริงแล้วเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือในการเดินทางกลับนะ
คนที่ไปให้ข้อมูลอย่างนั้นอาจจะเป็นคนคนเดียวก็ได้
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนต้องการให้รัฐไทยช่วยเหลือนะครับ
เขาก็มีมาตรการเข้มงวดนะครับ
คนที่อยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าผีน้อยที่เดินทางเข้าไปทำงานที่เกาหลีใต้
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเงินติดตัวไว้อยู่แล้ว
ขั้นต่ำเนี่ยราวห้าแสนวอน

รักษาพยาบาลตัวเองหรือถ้าต้องมีอะไรที่แบบปัจจุบันทันด่วน
ก็ต้องซื้อตัวเครื่องบินกลับประเทศไทยได้
คือค่าตัวเครื่องบินจากเกาหลีใต้มาไทยณขณะนี้ก็หลักพันบาท
ประมาณไม่ถึงห้าพันอะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนว่าจะต้องแบบ
การที่มีประเด็นทางสังคมเกิดขึ้นแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
เป็นเพียงความคิดเห็นของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น

อย่างน้อยอะไม่ต่ำกว่าห้าแสน ห้าแสน

คือคือทุกคนที่ที่ทำงานที่เป็นผีทุกคน
จะต้องมีเงินติดตัวอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ

ส่วนมากแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องเสี่ยงกับตม.
เขาจะต้องมีเงินสำรองอยู่แล้วค่ะ เป็นค่าตัวกลับบ้าน
ค่ะเป็นค่ารักษาพยาบาลตัวเองกรณีฉุกเฉิน
ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะแล้วตอนนี้ตัวเครื่องบินราคาไม่ถึงสอง
สองพันบาทนะคะ พี่เชื่อว่าทุกคนมีเงินที่จะจ่ายค่าตั๋ว
เครื่องบินแน่นอนค่ะ ห้าแสนวอนก็ประมาณหมื่นสามอืม
วันนี้เนี่ยอันนี้คนที่เขาเป็นผีน้อยที่นั่นเขาบอกกับเราอย่างนี้
อ่าแล้วก็มีผีน้อยบางส่วนนะครับ
ยืนยันว่าเขายังจะทำงานอยู่ในพื้นที่เพราะเชื่อมั่นในมาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ของเกาหลีใต้
ที่ครอบคลุมไม่เว้นแม้แต่คนที่ทำงานผิดกฎหมายอยู่ที่นั่น
คือหนึ่งเขามีมาตรการที่ชัดเจน มีทั้งไทม์ไลน์มีทั้งแอปพลิเคชัน
ที่ว่าคนป่วยอยู่ตรงจุดไหนบ้างเขาไม่มีการปิดบังข้อมูลนะคะ
แล้วทุกคนที่ป่วยหรือมีอาการเข้าข่ายว่าคุณจะเป็นโควิด
นะคะเขาก็มีฮอตไลน์สายตรงของโรงพยาบาล
แล้วก็จะมีรถพยาบาลมารับฟรี แล้วก็ไปตรวจ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นโควิดเขาก็ปล่อยกลับ
แต่ถ้าคุณเป็นโควิดเขาก็จะรักษาต่อโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
เอาเป็นว่าสถานการณ์ณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวเลขที่เป็นยอดที่แท้จริงของคนที่เป็นคนไทย
ทำงานผิดกฎหมายอยู่ที่เกาหลีใต้ที่เรียกว่าผีน้อยเนี่ย
อาจจะมีกี่หมื่นกี่แสนคนเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่าที่ไปลงทะเบียนขอเดินทางกลับไทยเนี่ยห้าพันกว่าคน
เพราะว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศให้ชาวต่างชาติ
ที่พำนักอยู่ในประเทศเขาแบบเกินวีซ่า
สามารถมาแสดงความสมัครใจเดินทางออกนอกประเทศได้
จะไม่ถูกดำเนินคดี ก็มีคนไทยไปลงทะเบียนกับเกาหลีใต้ไว้ห้าพันกว่าคน
นั่นแน่นอนว่ายังไงเขาจะกลับไทยแน่
อยู่ที่ว่าทางการไทยเนี่ยจะดูแลตรวจสอบแล้วก็กักโรคยังไงก็

เพื่อความสบายใจอย่างนี้กันสองเมืองเสี่ยงเนี่ยสิบสี่วันคุณถูกกักแน่

แต่ถ้าเมืองอื่นใครมาจากเกาหลีใต้เนี่ยคุณมีไข้สูงคุณถูกกักอยู่แล้ว
นะครับ นี่แหละฮะก็ส่วนคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูแลตรงนี้สิบสี่วันเนี่ย
ประเด็นก็คือคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเหมือนกับมาจากประเทศเสี่ยงอื่น

คือประเด็นตรงนี้คนตั้งข้อสังเกตว่าแล้วคุณจะทำไหมคุณต้องทำนะนี่นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของหน้ากากอนามัยค่ะโอ้มีหลายอย่างนะคะ
มาดูเรื่องนี้กันดีกว่าเรื่องของสสศิระเจนจาคะค่ะสสพลังประชารัฐ
เรื่องนี้คนก็พูดถึงเยอะมากที่เอาหน้ากากอนามัยมาแจก
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าหน้ากากอนามัยแบบนี้มันไม่ได้มาตรฐาน
อันนี้เป็นภาพวันที่แจก สามมีนาคม
ตอนนั้นเนี่ยคุณศิระบอกว่าก็อยากช่วยเหลือประชาชนชาวบ้านในพื้นที่
ก็จะเอาเงินเดือนสอสอตัวเองนี่แหละ
ไปซื้อหน้ากากอนามัยมาแจกชาวบ้านในเขตพื้นที่แถวแถวหลักสี่แถวแจ้งวัฒนะเนี่ย
แต่คำถามก็คือหน้ากากอนามัยที่เอามาแจกมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
ตอนนั้นซื้อมาหมื่นกว่าหมื่นกว่าชิ้น
คุณศิราก็เลยบอกว่าผมก็ไม่รู้นี่
ไอ้ที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพมันเป็นแบบไหน
ผมเห็นเขาขายแบบนี้ผมก็ซื้อแบบนี้แล้วผมก็เอามาแจกแบบนี้
ด้วยความบริสุทธิ์ใจอยากจะช่วยเหลือประชาชน
งั้นผมก็โดนหลอกเหมือนกันผมจะแจ้ง
แจ้งความแจ้งความบริษัทที่เอามาขายให้อะ

สสิระบอกว่าจะดำเนินคดีกับนายอภิชาติและนางสาวธนรี
ทรัพย์ทิคำผู้ขายครับ
จะแจ้งความดำเนินคดีโอ้โหสามอย่างสามเรื่อง
ช่อกงนี่จำหน่ายสินค้าไม่ได้มาตรฐาน
จำหน่ายสินค้าควบคุมเกินราคา
แล้วก็จะสาวไปให้ถึงโรงงานผลิต
เพราะว่าเสียเงินไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ
สั่งซื้อหน้ากากอนามัยมาแจกประชาชนนะคะ
แล้วก็บอกว่านายอภิชาติที่ขายให้

แต่พอเกิดเรื่องจะแจ้งความกลับ
นายอภิชาติบอกว่าอ๋อผมไม่ใช่เป็นเจ้าของโรงงาน
ผมเป็นแค่ตัวแทนจำหน่ายคือโยนกันไปโยนกันมาทีนี้
จากปลายทาง คือผู้รับเงินผู้ครับ
จำหน่ายผมคนแรกเนี่ย ผมจะสาวไปถึงโรงงานผลิตนะครับ
จะจะไปที่โรงงานผลิตเพื่อไม่ให้เอาสินค้านี้ไปทำลายประชาชนอีก
ปลาสั่งมาจากคุณวิเชียร วิเชียรเขาก็ไปสั่งมาจากอีกที่หนึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างมันออกมาจากโรงงานก็ต้องมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเขาตรวจโรงโรงงานในการทำมากัน ครับ
แต่ผมซื้อมาจากโรงงานมันก็น่าจะมาตรฐานนะผมคิดเอานะ
ครับ เพราะโรงงานเขาเขาเปิดไม่ได้มั้งถ้าถ้าไม่มีมาตรฐานผมเห็นโรงงาน
กรมโรงงานอุตสาหกรรมเขาไปตรวจอะไรอะไรกันตลอดก่อนก่อนจะออกมา
แล้วมันมาถึงเรามันผ่านคนขายคนที่หนึ่งที่สองที่สามมาถึงเรา
เราก็ไม่มีความรู้มากที่จะไปตรวจคุณภาพ
ศิระไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอทุ่งสองห้องนะคะ
ทางตำรวจก็เลยบอกว่าก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ไปไล่ดูว่าคนกลางคือใคร
โรงงานผลิตคือใครแล้วก็หลักฐานต่างเหล่านี้มันสามารถเอาผิดได้ถึงขั้นไหน

เสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ที่ท่านได้ฟังเนี่ยเป็นเสียงของนายอภิชาตินะฮะ
ที่เขาก็อ้างว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้ากากอนามัยที่เขาไปรับมาอีกเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะก็คือรับกันมาเป็นทอดเอาโรงงานส่งมาคนกลางคนกลางส่งมาขาย
อันนี้มันทำให้เห็นว่าขนาดสอสอก็ ยังไม่รู้เลยว่าอันนี้มันไม่ได้มาตรฐาน โดนหลอก

เพราะคุณศิราบอกว่าไปซื้อมาเนี่ยยังอันละสิบสามบาทได้มั้ง
แล้วหน้ากากอนามัยมือสองอะที่ใช้แล้วอะ
นี่เราจะไปรู้ว่าเราไปสั่งมาส่งมาที่บ้านหรือเราไปซื้อมาเราก็ไม่รู้อีกอะ